สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าว
ถึงแม้ว่าแสงแดดเนี่ยจะไม่มากนักเป็นสัญญาณว่าสุดสัปดาห์นี้
เราต้องเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนค่ะ
ซึ่งปัจจัยหลักยังคงเป็นหย่อมความร้อน
คุณผู้ชมที่พัดเข้าปกคลุมประเทศไทย
บวกกับตอนนี้ลมทะเลยังคงหอบนำความชื้นพัดเข้าสู่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
ส่วนวันอาทิตย์นี้ค่ะจะมีลมหนาวจากจีนแผ่ลงมา
ลมหนาวจะแผลลงมาปะทะกับความร้อนชื้นในประเทศไทย
ทำให้เกิดเป็นพายุฤดูร้อนนั่นเองค่ะ
พายุเนี่ยจะมีมาในลักษณะลมกระโชกแรงฝนตกหนักและลูกเห็บตก
ภูมิภาคที่จะได้รับผลกระทบภูมิภาคแรกก็คือภาคอีสานนั่นเอง
เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งค่ะ We are expecting and warning you there's a more rain to come this weekend. So the summer storm, which consists of a thunderstorm, gusty wind and hail, are expected in the northeast. So it's going to be a windy and stormy weekend.